ยันอาท

เขากินก่อนแล้วก็ถึงเหลือให้ผมมา
แสดง ว่ากินหลายลูกเนาะ อ่า หลายลูก

จนแกหมด แรง กลับ มากลับมาก็ยังไม่ได้หยุด
ให้เกลือแร่ให้เกลือแร่มาฉีดอยู่ตลอด ให้ฉีดเกลือแร่ตลอดเลย แล้วก็กินยา มียาแก้เกร็งปวดท้อง แล้วก็ยาพาราลดไข้แค่นั้นเอง แล้วย้าย

กลายเป็นแกเดินไปเปลี่ยนแพมเพิร์สแล้วทีนี้แกมานอนชัก ชักตัวแข็งเลยค่ะตาค้างเลย มีอาการชักแล้วก็
ชักคือตะเกียกตะกายจะให้พ่อช่วยมันคลายแน่นข้างในอะแล้วพูด ไม่ออกแล้วอะ คือแล้วก็มาเห็นแกคือแข็งแล้วอะ มา กระตุ้นก็ไม่ขึ้นแล้วอะ อืม อืมอืมโรงพยาบาลแรกที่ไปส่งแล้วเขาให้

พาพาไปหรือว่า ไม่ค่ะโรงพยาบาลของแม่เป็นของนวสิรินธรพาไปสิรินธรพ่อก็สิรินธรแต่พ่อน่ะ
บางทีแต่ว่าไปเสียเงินเองเพราะว่าต้องไปที่เดียวกันมันหลานหลายคนไงอยู่สิรินธร

ของแม่ไปเขาเอาเข้าห้องฉุกเฉิน
แล้วเขาก็ให้ไปเบิกยามาฉีดให้แม่

อาการดีขึ้นแล้วยายดีขึ้นแล้วกลับบ้านได้ อืม
เปมาให้เอง แล้วของพ่อนี่แกไม่หรอก

คือมันแรงคือมันต้องมีเชื้อแรงแล้วอะคือคาวเขาแรงมากเลยอะ เขาก็ไม่รับตัวเขาให้กลับ
ขนาดของพ่อนี่สองรอบก็ยังได้กลับบ้าน
ตรงนี้เราอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจ
เขาเป็นยังไงอยากให้ตามมาคืนก็เอา
อะไรมาเป็นส่วนผสมมาที่ทำให้คนตาย
เพราะว่าเคยซื้อกินมันก็ไม่เคยเป็นแบบนี้นะ
แล้วคนแก่คือมันไม่ได้ขังแค่ตรงเรา

ถ้าเด็กน้อยมันตายขึ้นมาอีกอะ เราก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะก็อยากให้ตาม
นะ ตามตัวมาให้เจอว่า ใส่อะไรลงไปเหรอ รู้อยู่ว่าตัวเองไม่ได้ทำแต่ตัวเองรับมา

แล้วเขาต้องการอะไรทำไมถึงใส่สารอะไรไปขนาดนั้น
เพราะว่ามีน้องคนนึงป้าเขาเอาไปตรวจเจอว่ามีสาร

ศาลอะไร ศาลเราก็ไม่ได้ถามเขา
มีแต่ยายเขาบอกว่าเอาของหลานไปตรวจหลานกินแค่น้ำจิ้มมัน

ก็เลยพาไปส่งแล้วก็เอาน้ำจิ้มตัวเนี้ยไปให้หมอตรวจ
หมอตรวจเจอว่ามันมีสารร้ายแรง
แต่เราก็ไม่ได้ถามยายเขาคือสารอะไร
ยายแกก็ไม่ค่อยรู้รายละเอียดไง

ต้องมาฆ่าชีวิตแม่เราขนาดนี้
แล้วหมอก็คือก็ไม่รับตัวเรา
ทำไมถึงไม่รับตัวแม่เราไว้

ก็ให้พ่อกัน

ก็ให้พ่อกัน

ก็ให้พ่อกัน